โดยเฉพาะเรื่องของขโมยค่ะไปดูกันต่อเลยมีมาทุกวันเลยอะ
ช่วงนี้โจรขโมยนี่มันเยอะจริงขโมยได้แม้กระทั่งถังแก๊สค่ะ
ดูภาพกล้องวงจรปิดไปนะคุณผู้ชมนะ ลักษณะจากภาพกล้องวงจรปิดนี่เหมือนคนจะไปส่งแก๊สเหมือนกันนะ
เอาแก๊สซ้อนท้ายรถไปเห็นไหมเหมือนจะไปส่งแก๊สแต่ไม่ใช่นะคะนี่คือขโมยนะคะ
รถผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่รู้คุณนึกออกป่ะเหมือนจะไปส่งแก๊สอะ
เขาขโมยถังแก๊สมาจากร้านขายโรตีแห่งหนึ่งในซอยบางแฟบพัฒนาอยู่เขตเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตำรวจเขาตามจับตัวมาได้แล้วนะคะนี่ จากการสอบถามหัวขโมยเนี่ยยอมรับสารภาพเลยยอมรับแต่โดยดีเลยบอกว่าเขาขโมยถังแก๊สมา
ถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยที่เห็นเนี่ย ถังใหญ่มากคือเหมือนเวลาแก๊สในบ้านหุงต้มหมดอะ
แล้วขับมอไซค์ไปส่งอะแล้วคุณดูเขาบอกว่าเขาทำไปเพราะอะไรรู้ไหม ตกงาน เพราะอะไร
แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างในการที่คุณจะมาขโมยคุณดูนะคะ
ที่สำคัญคุณผู้ชม ไม่เท่านั้นนะตัวเองเป็นพ่อคนนะ
เลี้ยงลูกตกงานแต่ว่าติดยาเสพติด

แล้วก็รับสารภาพมาแล้วว่าเคยทำแบบนี้มาถึงสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาไม่เอาความเพราะว่าเขาสงสาร
แต่ครั้งนี้ไม่รอดนะคะตำรวจเขาตามจับมาได้แล้วนะคะ
ถูกดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์และเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
ทำอะไรคิดดีคิดถึงลูกด้วยนะบางทีบอกตกงาน
แล้วจะหาเงินเลี้ยงลูกสามขวบแต่ทำแบบนี้
ตัวเองหมดอนาคตเลยนะคะ
ดีไม่ดีติดคุกแล้วอ้าวลูกจะอยู่กับใคร
ก็ต้องตั้งสตินะคะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ทำงานที่สุจริตรับรองว่าทำดีก็ได้ดีนะคะ
ทำงานสุจริตยังไงเงินก็เดี๋ยวก็มาเองนั่นแหละ